ดูเหตุการณ์นี้ค่ะจากกรณีที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะ
โพสต์เอาไว้ว่าแม่ของเธอนะอยู่ดีก็ถูกคนผลักออกไป
แล้วไปล้มอยู่ที่กลางถนนครับรถจักรยานยนต์มาพอดี
มาชนจนได้รับบาดเจ็บเขาก็บอกว่าเขาจะเอาเรื่องนะคะ
เพราะว่าคนผลักเนี่ยผลักเสร็จหันมามองแล้วก็เดินเข้าร้านตัวเองไปเลย
เขามีภาพค่ะเขาเอาภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปแจ้งความนะคะแจ้งความเอาไว้ที่สพเมืองจันทบุรี
คนเจ็บชื่อว่านางเบนเจวันรื่นรมอายุสี่สิบเจ็ดคุณผู้ชมดูนะคะ
เขาเดินออกมาเดี๋ยวลองดูนะคะแล้วผลักแบบนี้

ผลักเสร็จเดินเข้าร้านตัวเองไปเลย

อันนี้ก็คือหน้าร้านเพชรน้ำหนึ่งนะคะ
ตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะ

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ชัด
ผู้หญิงเสื้อขาวเดินออกมาจากร้านแล้วก็มาผลักเขาเฉยเลย

ช่วยค่ะมีภาพวงจรปิดหลายมุมค่ะ

นี่นะคะมีอยู่ประมาณสามมุมได้

คือคนที่อยู่แถวนั้นเขาต้องมาช่วย

แล้วก็นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีค่ะ

เราตรวจสอบรายละเอียดเรื่องนี้ให้นะคะ
นางสาวชนทิรสสอนแก้วอายุ

เมื่อวันจันทร์ที่สิบพฤษภาคม

ตอนที่ทุกคนกำลังช่วยกันหยิบของ

รถจักรยานยนต์ขี่มาพอดีมาชนอีกนะคะ
แม่บาดเจ็บก็คือศีรษะบวม
ที่หลังที่หัวไหล่ซ้ายท่อนแขนฝั่งซ้าย

หัวเข่าก็เป็นแผลถลอกด้วย

ระหว่างทางเจ้าของร้านขายนาฬิกา
ที่ไม่ค่อยลงรอยกับป้าของเธอ
ทำให้เวลาที่พ่อและแม่ของเธอไปเอาของที่นั่น

โดนด่าโดนดูถูกโดนเสียดสีด้วยถ้อยคำหยาบคายเป็นประจำ

มันเกิดขึ้นช่วงวันเสาร์ที่แปดพฤษภาคมที่ผ่านมา
พ่อกับแม่เอาขนมที่บ้านป้า
แล้วแม่ก็ถูกเจ้าของร้านนาฬิกามองหน้า

แบบนี้ค่ะบอกคนเสื้อดำระวังตัวเอาไว้ให้ดีนะ

เธอก็งงว่าแม่เธอไปทำอะไรให้
ทำไมเจ้าของร้านนาฬิกามาพูดขู่แบบนี้

มีปัญหากับป้าค่ะซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับพ่อแม่ของเธอ
แต่กลายเป็นว่าพ่อแม่เธอก็โดนแบบนี้ตลอด

ใช่ค่ะเธอก็เลยบอกว่าเจ้าของร้านนาฬิกาเนี่ย
มันคือจงใจผลักแม่เธอแบบนี้
มันจงใจทำร้ายแม่ถึงขั้นให้ตายเลยหรือเปล่า
เพราะดูจากลักษณะการผลักออกไปกลางถนนเนี่ยค่ะ
เหมือนกับเจ้าของร้านขายนาฬิกาดูอยู่ด้วย

พอแม่อยู่ริมถนนเห็นว่ารถผ่านมาผลักเลยแบบนี้
เขาก็เลยถามว่าแบบนี้มันแบบพยายามฆ่าเลยไหม
จงใจทำให้เขาตายเลยหรือเปล่า
ก่อนอันนี้วันเสาร์ก็คือพ่อกับแม่เนี่ย
แม่เขาจะเป็นญาติกับทางบ้านป้า
ก็คืออยู่ข้างบ้านผู้กรณีเลยใช่ไหมคะ
ก็คือเขาจะไปเอาของมาทอด
เพื่อจะไปขายตอนเย็นที่หน้าบ้านป้าก็คือไปเอาตาม
ปกติเลยแล้วพอนั่นตอนเย็นก็ไม่รู้ว่าพ่อเนี่ยเขาได้มีการถกเถียงอะไรกัน
คือในเบื้องต้นก็รู้แหละว่ามีการเถียงกัน
แต่คือเราไม่ได้ทราบในรายละเอียดมาก
แล้วก็เหมือนว่าเห็นทิ้งท้ายประโยคไว้
ประมาณว่าคนเสื้อดำระวังตัวไว้ให้ดี
เสื้อดำก็คือตัวแม่หนูใช่ไหมคะ
เสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งพอมา

แล้วก็มาด่าอีกว่าแบบอะไรอย่างนี้
แล้วพอมาเมื่อวานมาวันเกิดเหตุ

แล้วก็มีรถมอไซค์มาพอดีชนเข้าที่หัว

ไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเขาเลย

ก็คือเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเขามีปัญหากัน
เหมือนคนข้างบ้านไม่ถูกกันอะไรอย่างนั้น
แต่เราก็ไม่ได้รู้รายละเอียดเยอะแยะมากมายว่า

ทีนี้ค่ะตัวคนเจ็บนะคะนางเบนเจวันรื่นรมอายุสี่สิบเจ็ดปี
ก็บอกว่าตัวเองไม่เคยมีปัญหาไม่เคยทะเลาะอะไร

เคยมีปัญหากับเจ้าของร้านนาฬิกาจริง

เธอก็ไปเอาของที่บ้านพี่สาวไปกับสามี
แล้วก็เหมือนกับว่ามีการโต้เถียงกับเจ้าของร้านขายนาฬิกา

มันเป็นเรื่องของพี่สาวเธอที่ทะเลาะกับเจ้าของร้านขายนาฬิกา

รถจักรยานยนต์พุ่งชนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
อาการตอนนี้ก็ยังมึนงงยังมีบาดแผลเต็มตัวค่ะ
ตัวเขาเองเขาก็ไม่เคยด่าแม่แม่ก็ไม่เคยด่าเขา
ก็คือแม่กับเขาไม่เคยมีปากเสียงกันเลย
มีแต่ว่าเขาจะมีปากเสียงกับพ่อ
ซึ่งแม่ก็ห้ามพ่อว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
แต่ว่าคืออารมณ์เขาเขาจะค่อนข้างที่จะโมโหง่ายหน่อยแฟนอะ
ก็จะก็ด่ากันก็เถียงเขาด่ามาเราก็ด่ากลับอะแฟนอะ

เรื่องจอดรถเนี่ยมันเป็นเรื่องเหตุการณ์ที่ว่ามันเกิดขึ้นมานาน
หลายเดือนแล้วนะคะ มันคือครั้งที่หนึ่งที่พ่อเริ่มที่พ่อกับไปกับเขาไปเริ่มมีปากเสียงกัน สามเดือนสี่เดือนได้แล้ว
แต่ไม่ถึงขั้นรุนแรง แต่วัน เสาร์ที่ผ่านมาคือมันรุนแรงกันคือขึ้นหยาบคายกันไงคะอืมวันเสาร์อะ ไม่ได้ด่าคำหยาบ อะไร
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็เลยไปบ้านของพี่สาวคนเจ็บ
ก็คือคนที่ทะเลาะกับเจ้าของร้านขายนาฬิกาค่ะ
นี่นะคะซึ่งมันก็คือจุดที่คนเจ็บกับสามีไปรับของเพื่อจะนำไปขาย
มันคือจุดที่เจ้าของร้านขายนาฬิกาผลักคนเจ็บให้โดนรถจักรยานยนต์ชนนะคะ
นี่นะคะมันคือจุดเดียวกันตรงนี้มันคือบ้านของพี่สาวคนเจ็บ
ทีมข่าวไปคุยกับหลานของคนเจ็บค่ะนางพิรยาเทียนทองอายุ
เธอบอกว่าต้นเรื่องเนี่ยนะมันโอ้ยแปดปีที่แล้ว ทะเลาะกันจริง
บ้านที่เจ้าของร้านขายนาฬิกามาซื้ออยู่ในปัจจุบันนี้
ก็เขาเคยทะเลาะกันตอนนั้นเนี่ยยอมรับผิดที่ตัวเองไปด่า
ไปพูดจาดูหมินเจ้าของบ้านตรงนั้น
แต่หลังจากเหตุการณ์นั้นก็โดนดำเนินคดีนะ
มีการชดใช้ค่าเสียหายกันไปเป็นแสน
เรื่องมันน่าจะจบลงได้แล้วเพราะว่าเรื่องมันแปดปีแล้ว
แต่เหมือนกับว่าทางฝั่งบ้านที่เป็นร้านนาฬิกา
ทางเจ้าของร้านขายนาฬิกาเขาไม่จบ
ก็คอยหาเรื่องคอยด่าคอยมองด้วยสายตาเหยียดหยามมาตลอด

หนูก็อยู่ส่วนของหนูตลอดแต่เขาก็เหมือนพยายามยั่วยุ
ให้มันเกิดเหตุเหมือนจะเอาเข้าคุกให้ได้อะ

แต่ว่าเพราะเอิญเขาเพลี่ยงพล้ำขึ้นมาก่อนเขาไปทำก่อน
หนูไป
เข้าใจไหมคะแล้วก็คดีความก็จบไปแล้ว
เพราะว่าอยู่ในชั้นศาล

ใช่เขาเขาขู่น้าหนู

อันนี้ถ้าเขาพูดว่าเขาเหมือนกับว่าเขาอัดอั้นมาจน
ไม่เกี่ยวค่ะ เขาเป็นคนกระทำหนูตลอดแล้วก็พูดในทางให้หนูเสียหายตลอด
หนูไม่เคยแก้ตัวแก้ข่าวเลย
ทีนี้ค่ะมาฟังข้อมูลจากฝ่ายคนก่อเหตุกันบ้างค่ะ
ทีมข่าวของเราไปคุยมาก็คือทางเจ้าของร้านขายนาฬิกาเนี่ยค่ะ
นางสาวสุนันสร้อยศรีอายุสี่สิบสองปี
บอกว่าขออธิบายแบบนี้ขอแยกเป็นสองเรื่อง
เรื่องแรกคือเหตุการณ์ในวันนั้นที่ไปผลักนางเบนเจวัน
จนล้มลงไปกลางถนนแล้วรถจักรยานยนต์มาชนจนได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะ
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจให้มันบานปลายขนาดนั้น
วันนั้นแค่โมโหคุมอารมณ์ไม่ได้ก็เลยผลักไป
ไม่ได้ตั้งใจว่าโอ้โหถึงขั้นที่ว่ารอจังหวะรถมาผลักไป
เพื่อให้รถชนหรืออะไรแบบเนี้ยอืมเธอบอกว่าแค่ผลักเพราะโมโห
นี่นะคะเธอบอกว่าเธออยากจะขอโทษ ว่ามันรุนแรงมาก
ก็ยอมรับว่าเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดมันก็ดูรุนแรง
แต่เธอยังไม่กล้าไปขอโทษเพราะว่าคนเจ็บน่าจะยังโกรธอยู่
เธอก็กลัวจะไม่ปลอดภัยส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องในอดีต
บ้านของญาติคนเจ็บเคยมีปัญหากับเจ้าของบ้าน
ที่เธอมาซื้อต่ออันนี้มันมีปัญหากันจริง
แต่พอเธอย้ายเข้ามาอยู่ทางบ้านของฝั่งนั้นเนี่ย
ก็ยังมาคอยมองหน้าหาเรื่องเหมือนไม่ยอมจบเรื่อง
ทั้งที่เรื่องก่อนหน้านี้มันโอ๊ยนู่นแปดปีมาแล้ว
ส่วนประเด็นที่ว่าบ้านของฝ่ายคนเจ็บมาบอกว่า
เธอเป็นผู้มีอิทธิพลก่อเหตุเพราะไม่เกรงกลัวกฎหมายอะไรแบบนี้เนี่ยนะ
บอกว่าไม่ใช่เลยเธอก็คนธรรมดาไม่ได้มีเส้นมีสายอะไร
วันนั้นเราเดินไปเพื่อไปซื้อของ
แล้วสามีของผู้หญิงที่ที่โดนเรากระทำเนี่ย
เขาก็อยู่ที่มอเตอร์ไซค์ตรงถนน
แล้วเราด้วยความที่เรากับบ้านนี้ไม่ถูกกัน
เราก็จะไม่มองมาทางนี้เราก็จะมองออกไปถนน
แล้วเขาก็บอกว่าเราเหมือนกับมองหาเรื่องเขาอะไรประมาณนี้
มันก็เลยเกิดนิดนึง

แค่นั้นแล้วหนูก็เดินไปซื้อของกลับมาปุ๊บ

ก็มีการทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา
แล้วก็จะมีจุดหนึ่งที่มีความรุนแรงจากคำพูดของผู้ชาย
ที่เขาพูดคำหยาบคายต่ำ

เหตุ ตรงนั้นน่ะ

กับบ้านนี้ที่เป็นญาติกันกับคนที่ถูกกระทำ
กับคนที่ทะเลาะกับเราด้วยอะไรอย่างนี้

ถ้าดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
จะเห็นว่าตอนที่คนเจ็บเขาถูกผลักออกไปเนี่ย

นางสาวสิริรัตน์จันคิรีเขตอายุสามสิบหกปีนะครับเธอบอกว่าปกติจะขี่จักรยานยนต์เนี่ย
ไปตลาดทุกวันเมื่อวานนี้กลับจากตลาดระหว่างทางก็ขี่มาตามปกตินี่แหละ
กำลังจะเดินออกมาตรงริมถนนแล้วก็ถูกอีกคนนึงเนี่ยวิ่งออกมาจากในร้าน
แล้วผลักมาที่ถนนซึ่งตอนนั้นเนี่ย พอเห็นแล้วก็
มันก็หยุดรถไม่ทันจริงนะครับ พอมารู้อีกทีก็คือรถเนี่ยชนเข้าที่ตัว
ของคนที่ กระเด็นมาที่ถนนแล้วนะครับโชคดีตอนนั้นขี่มาไม่เร็วมากนะครับ
รถก็เลยไม่ได้ล้มแล้วก็ไม่ได้ลากตัวคนเจ็บไปกับพื้นถนนนะครับ
เธอก็บอกว่าอยากจะฝากถึงคนที่ไปผลักคนเจ็บเขาว่าถ้าคุณจะทะเลาะกัน
ไม่พอใจกันอะไรกันเนี่ย คือถ้าอยากจะทำร้ายกันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มาทำแบบนี้ไม่ได้ เพราะคนที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยเนี่ยเขากลายเป็นว่าจะซวยไปด้วยนะฮะ อืมไปตลาดอะค่ะไปจ่ายตลาดทุกวันนะคะแล้วก็ก็ขี่มาปกติอะแหละค่ะแล้วก็ไปซื้อไปซื้อไข่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยมาไข่ยังแตกเลยค่ะวันนั้นอะ แล้วก็ขี่ขี่ขี่กลับกลับอย่างเงี้ยแต่คือแล้วก็ว่าเอ๊ะ
อะไรมันมันมาอยู่ตรงหน้ารถเราวะอะไรอย่างเงี้ยคือก็งงแบบมันกระทันหันมากเลยอะค่ะคือตอนที่มันมีคนรู้ว่าใช้หางตามองคือมันมีคนอะผลักผลักเขามาหรือไงประมาณนี้แหละ
แต่คือเห็นอีกทีนึงเขามานอนอยู่ข้างล่างแล้วอะตกกระใจ
คือคล้ายแบบว่าเหมือนเขาทะเลาะกันมาในในร้านหรือไงอะไรประมาณนี้ค่ะ
ทีนี้คือพี่คนนี้เจ๊คนนี้เขาเดินออกมาแล้วเหมือนหลานเขาอะ
มารยาทไม่ดีคือมาผลักมาผลักน้าอย่างนี้คือมันไม่ดีอะค่ะ
ค่ะ คิดไหมว่าเผื่อจะทำให้คนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อย่างเรา คิดค่ะ
เพราะว่าถ้าเขาเสียชีวิตมาคือเราเสียเงินเท่าไหร่อะคะอย่างนี้
เราก็ต้องติดคุกติดตารางใช่ค่ะ ต้องเรียกค่าเสียหายค่ะ
ไม่ยอมเหมือนกันค่ะ เธอบอกว่าในส่วนของเธอเธอจะเรียกค่าเสียหายจากคนที่ก่อเหตุเหมือนกันนะฮะ
สพเมืองจันทบุรีบอกว่าตอนนี้ที่แจ้งความเอาไว้นางสุนันคนก่อเหตุ
ก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ถ้าทางผู้เสียหายจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวก็จะรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
เรื่องของใบแพทย์ภาพจากกล้องวงจรปิดเรื่องของพฤติกรรมนะครับ
แต่เบื้องต้นจะให้ผู้ก่อเหตุกับผู้บาดเจ็บมาเจรจาเพิ่มเติมกันก่อน
มาคุยกันเพิ่มเติมก่อนวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ
ถ้าเจรจาตกลงกันไม่ได้ก็คงต้องส่งเรื่องไปที่ศาลเพื่อดำเนินคดีต่อไป